สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงนะครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุพัสรามหาคามินครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะไปดูปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
เริ่มกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งชาวนาในแถบนั้นนะคะก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ซึ่งชัดข่าวเที่ยงวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ
ส่วนไลน์วันนี้ทางหน้าจอชัดข่าวเที่ยงนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมแชร์ข้อมูลเข้ามา
ว่าพื้นที่ไหนตอนนี้ประสบปัญหาภัยแรงเป็นอย่างไรกันบ้าง
และจังหวัดไหนอยากให้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปช่วยแก้ไขปัญหา
ส่งข้อความมาตอนนี้ทุกข้อความของคุณผู้ชมจะปรากฏบนหน้าจอของไทยรัฐทีวีและชัดข่าวเที่ยง
คุณผู้ชมครับช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงนำคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรำกันก่อนครับ
วันนี้เป็นวันที่สี่สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพปทฤษฎี
วันนี้มีประชาชนรวมทั้งแฟนคลับจำนวนมากเดินทางไปร่วมงาน
พร้อมทั้งเดินทางไปร่วมทำบุญถวายพระทหารเพลนะครับ
และวันนี้ครับคุณพ่อสงวนสาวงนั้นได้มีการเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
ติดตามได้กับคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บรรยากาศล่าสุดที่ศาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ในขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัย
เคารพศพพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ

ครอบครัวสหวงนะคะทั้งคุณพ่อสงวนน้องชายทั้งสองคน

ก็เพิ่งจะมาร่วมทำบุญถวายพระทหารเพล

ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมเคารพศพไม่ขาดสาย
โดยมีป๊อปปี้วิทยวัฒน์น้องชายคนรองของปอทฤษฎี
เป็นตัวแทนครอบครัวสหวงรอต้อนรับ

เผยว่าครอบครัวและแฟนคลับกำลังร่วมกันทำของชำรวย
คือไฟฉาย สามพัน อันและสมุดบันทึกรวบรวมความทรงจำ
และความในใจของปอทฤษฎีที่มีต่อภรรยาสาวโบเวนด้าอีกด้วยค่ะ
และขณะนี้นะคะบริเวณโดยรอบวัดเริ่มมีการเตรียมงาน
สำหรับจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ โดยเริ่มจัดนั่ง
โดยเริ่มจัดนั่งร้านวางพวงหลีดบริเวณข้างเมน
ซึ่งตลอดการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพพระเอกชื่อดัง
เราได้เห็นความร่วมมือร่วมใจขององค์กรหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มาช่วยกัน
ตัวอย่างเช่นน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์
โรงเรียนเก่าของปอทฤษฎี ที่มาร่วมกันช่วยจัดเตรียมสถานที่สำหรับรับรองแขกอีกด้วย
ทั้งนี้คุณพ่อสงวนสหวงที่เดินทางมาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพล
ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกว่า
ครอบครัวเข้มแข็งขึ้นมากหลังได้รับกำลังใจจากประชาชนทั้งที่มาร่วมงาน
และส่งความปรารถนาดีมาจากทั่วทั้งประเทศ
พร้อมกับกล่าวว่าจะดูแลทายาทของลูกชายน้องมะลิให้เติบโตอย่างที่พอ ให้เติบโตอย่างที่ปอตั้งใจและวางแผนไว้
โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา รวมถึงสานต่องานเพื่อสังคมที่ลูกชายเคยทำไว้ด้วยค่ะ ถามว่าพี่โบกลับมาเรียกหูพี่ปอไหม มัน

ทุนนั้นให้ประจำอยู่ครับ ให้กับนักศึกษาราชภัฏ ให้กับสถานศึกษา โรงเรียนเดิมเขาบุรีรัมย์ ให้ทุกปีโอ้มีกำลังใจครับมีกำลังใจและกำลังใจสุดๆก็คุณก็จะเห็นว่า ดูนับดูจากลีดก็พอ นับจากดูจากจำนวนคนที่มาในงาน แค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่ละวันแต่ละแต่ละวันรวมทั้งกลางวันรวมทั้งกลางคืน คุณก็จะอืม
เห็นว่ามัน ประชาชนนั้นรัก รักรักพี่ปอ ใน
ในภาวะที่เราสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างปฏิเสธไม่ได้
แต่เราก็มีอะไรที่มันมาให้กับ เราทดแทนอืม ค่ะ
โดยเฉพาะความรักจากประชาชน
คนในวงการทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักแสดงร่วมกันทั้งทีมงานอะไร

นี่คือสิ่งที่เราดีใจมาก
นะว่าเพื่อนในวงการผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการไม่ทอดทิ้ง
แล้วโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม นี่ยิ่งจะมากันมาก
ทั้งนี้ในวันเสาร์ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระเอกชื่อดังนะคะ
คุณพ่อสงวนเผยว่าครอบครัวไม่ได้เตรียมการอะไรเป็นพิเศษ
แต่คาดว่าจะมีกลุ่มแฟนคลับรวมตัวทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับปอทฤษฎีค่ะ
คุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะเมื่อสักครู่
ภรรยาสาวโบแวนด้านะคะก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงศาลาธรรมานุภาพนะคะ
แล้วก็เดินเข้าไปด้านในค่ะ
ท่ามกลางประชาชนนะคะที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมจากการสังเกตขณะนี้
เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเท่านั้น
แต่ว่าพื้นที่บริเวณสารธรรมานุภาพนั้นถูกจับจองไปด้วยประชาชนนะคะ

แล้วก็คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมไว้อาลัยในคืนที่สี่นี้นะคะ

รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ